ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ
วงชนชาวไทยทุกคนทั้งประเทศค่ะจะรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ
เพื่อร่วมน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
โดยการในในการครั้งนี้นะคะก็จะมี คนไทยทุกคนค่ะทั้งประเทศเลยนะคะน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยหัวใจแห่งความ
รักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะนี่ก็เป็นที่มาของบทเพลงพิเศษคืนสู่สวรรค์
บทกวีนิพลของพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี หรือท่านพระอาจารย์ววชิระเมธีค่ะ
ประพันธ์ขึ้นเพื่อร่วมแสดงความอาลัยในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ซึ่งได้ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ยืนยงโอภากุล หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของแอดคาราบาวค่ะ
ตำนานเพลงเพื่อชีวิต รับหน้าที่เป็นผู้ขับร้องแต่งทำนองเล่นกีตาร์โปร่งและฮาร์โมนิก้าค่ะ
โดยในเพลงนะคะมีเนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวไว้อย่างทราบซึ้งกินใจและโศกเศร้าอาลัยในเวลาเดียวกันค่ะ
ว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์พ่อย่างพระบาทเยือนทุกแห่งหน ไทยทั้งประเทศคามเขตความจน
พ่อบุกฝ่าจนพออยู่พอกิน ยี่สิบหก ตุลาคืนวันฟ้าเปิด พ่อผู้ประเสริฐคืนสู่สวรรค์
ถวยไทยทั่วหน้าน้ำตานองอนันต์ส่งพ่อสู่ชั้นดุสิตาลัยค่ะ

แห่งการครองราชย์พ่อย่างพระ
บา เยือนทุกแห่งหน
น ไทยทั้งประเทศข้ามเข

ยี่หกตุลา คืนวันฟ้า

สิตาลัย

ปีแห่งการทำพระราชกรณียกิจเยอะแยะมากมาย
เพื่อปวงชนชาวไทยที่รักของพระองค์นะคะนี่แหละค่ะเขา